คุณผู้ชมที่กู้ยืมกองทุนกยศกองทุนเพื่อการศึกษา

ใครที่คิดว่าเอานะยืมมาแล้วไม่จ่าย

น่าจะเจ้ากันไปนะครับไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชม

รับหลักการร่างกฎหมายกองทุนกู้ยืมเงิน
เพื่อการศึกษาหรือว่ากยศแล้วนะครับ
ให้นายจ้างสามารถจะหักเงินเดือนของลูกจ้างได้
เพื่อจ่ายเงินนั้นกลับเข้าไปให้กับกองทุน
รวมทั้งสามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล
ของคนที่เป็นหนี้ได้อีกด้วยนะครับ
ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชมีมติเห็นด้วย
เสียงไม่เห็นด้วยหนึ่งเสียง

โดยเห็นชอบรับหลักการร่างพระราชบัญญัติกองทุนเงิน
ให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือกยศนะครับ
โดยสาระสำคัญก็คือเพื่อสนับสนุนและส่งเสริมการศึกษา
ให้กับผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ในสาขาวิชา
ที่เป็นความต้องการหลักของการพัฒนาประเทศ
และสนับสนุนให้นักเรียนนักศึกษาในสาขาวิชาที่ขาดแคลน
พร้อมทั้งกำหนดให้นายจ้าง
สามารถจะหักเงินเดือนลูกจ้างที่เป็นหนี้กองทุน
เพื่อนำเงินนั้นส่งชำระกองทุนกู้ยืม
ตามจำนวนที่กองทุนแจ้งเอาไว้
ป้องกันปัญหาการเบี้ยวหนี้
และหากนายจ้างไม่ดำเนินการหักเงิน
หรือหักเงินแต่ไม่ส่งคืนให้กับกองทุน

จะต้องรับผิดชอบชดใช้เงินที่ต้องส่งคืนกองทุนทั้งหมด
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ เมื่อกองทุนแจ้งข้อมูลผู้กู้ยืมเงินและจำนวนหนี้ให้นายจ้างทราบ นายจ้างมีหน้าที่หักเงินเดือนหรือค่าจ้างของผู้กู้ยืมเงินซึ่งเป็นลูกจ้างของตน นำส่งกรมสรรพากร ภายในระยะภายในกำหนดระยะเวลา นำส่งภาษีหักภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย ตามหลักเกณฑ์
ทั้งนี้หากนายจ้างไม่ดำเนินการนำส่งเงินให้สรรพากร
ตามจำนวนที่กองทุนแจ้งให้ทราบ

เนี่ยต้องเสียเงินเพิ่มอัตราร้อยละสองต่อเดือน
ผู้กู้ยืมมีหน้าที่ดังนี้

ให้ความยินยอมในขณะทำสัญญากู้ยืมเงิน
ให้นายจ้างหักเงินเดือนหรือค่าจ้างของตนเพื่อชำระ
เงินคืนกองทุน คุณผู้ชมครับสำหรับร่างกฎหมายกอง
ทุนกยศนี้นะครับแน่นอนว่าผลดีก็คือจะมีเงิน
ไหลกลับคืนมาสู่กองทุนไม่หายเงียบไปเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีต
แต่อีกด้านหนึ่งก็เป็นห่วงครับมีคนออกมาแสดงความเป็นห่วงเป็นใย
โดยเฉพาะบรรดาเด็กจบใหม่ที่กู้ยืมกยศมาใช้เพราะเกรงว่าอาจจะไม่มีคนรับทำงาน
โดยสมาชิกสนชบางส่วนนะครับอภิปรายทักท้วงและตั้งข้อสังเกต
ถึงการกำหนดให้นายจ้างต้องหักเงินเดือนลูกจ้างที่เป็นหนี้กองทุน
โดยบอกว่าอาจทำให้นักศึกษาที่จบใหม่และกำลังจะเข้าไปสมัครงาน
ไม่ได้งานทำเพราะนายจ้างบางรายอาจจะคิดว่า
นี่เป็นการเพิ่มภาระให้กับตัวเองต้องคอยหักเงินเดือนแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ
ขณะที่การจ้างบริษัททวงหนี้จากเอกชนเรื่องนี้ก็ควรจะยุบเลิกไป
เพราะเปลืองงบประมาณเนื่องจากว่าพบว่าในแต่ละปี
ทวงหนี้จากลูกหนี้ไม่ได้มียอดชำระที่เพิ่มขึ้นครับ